วันนี้ครบสี่ปีนะครับที่คอสชเข้ามาดูแลบ้านเมือง
หลังจากรัฐประหารไปเมื่อวันนี้นะฮะปี สองพันห้าร้อย
ตอนนั้นรัฐบาลรักษาการของพรรคเพื่อไทยเขาก็อยู่ในช่วงของโอ้โหสุญญากาศกำลังปั่นป่วนกันเลย

ซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ไทยรัฐนิวโชว์มีข้อความความคิดเห็นของคุณผู้ชม
ใช่ค่ะเพราะว่าเราถามไปนะคะว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงณตอนนี้นะคะ
เพราะว่ามีกลุ่มคนอยากเลือกตั้งมาเคลื่อนไหว
กลุ่มคนไม่อยากเลือกตั้งก็อาจจะมาเคลื่อนไหว

คุณผู้ชมอยากเลือกตั้งหรือไม่อยากเลือกตั้ง
อยากเลือกตั้งเมื่อไหร่นะคะ

วันนี้การเคลื่อนไหวของกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง

จบแล้วเสร็จภารกิจแล้วนะครับ

ใช่ค่ะถูกดำเนินคดีสิบสี่คนนะคะ

แต่ไปดูภาพรวมตลอดทั้งวันก่อนนะครับ

นัดหมายรวมตัวกันตั้งแต่เมื่อวานนี้
ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์

จากรัฐบาลและคอสชที่หน้าธรรมเนียบ

แกนนำแล้วก็ผู้ชุมนุมที่มาปักหลักนอนค้าง
อยู่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์

เพื่อจะเดินเท้าเคลื่อนขบวนออกจากธรรมศาสตร์
ไปยังธรรมเนียบตามเส้นทางที่วางเอาไว้
ขณะที่ฝั่งของตำรวจก็เริ่มปล่อยแถวกำลังตำรวจ
กองร้อยเพื่อตรึงกำลังดูแลความเรียบร้อย
ทั้งที่หน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ที่ถนนพระธาตุแล้วก็ที่ธรรมเนียบรัฐบาลด้วย
กองร้อยหนึ่งก็ร้อยห้าสิบคนนะฮะยี่สิบกองร้อยนะครับ
นาฬิกาแกนนำได้เริ่มเรียกผู้ชุมนุมให้มารวมตัวกันเป็นครั้งแรก
เพื่อซักซ้อมรูปแบบแล้วก็กำหนดการเคลื่อนขบวน
ซึ่งจะเคลื่อนขบวนตามที่วางกำหนดการเอาไว้ก็คือเก้านาฬิกา
ไม่ว่าสารปกครองจะมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวการชุมนุม
ตามที่ยื่นขอไปหรือไม่เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
มีคำสั่งจากสารปกครองกลางออกมานะครับว่าสารไม่รับคำร้องของกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
ที่ขอให้คุ้มครองการชุมนุมที่ยื่นเอาไว้นะฮะ
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าถ้าเคลื่อนขบวนออกไปจะไปทำเนียบเนี่ยอันนี้จะผิดกฎหมาย
ทีนี้แปดโมงยี่สิบค่ะจานิวที่เป็นแกนนำนะคะก็ชี้แจงกำหนดการแล้วก็แนวทางปฏิบัติในการเคลื่อนขบวนไปทำเนียบรัฐบาลร่วมกับทางกลุ่มผู้ชุมนุม
ก็ยืนยันว่าจะไม่ยั่วยุไม่ปะทะกับเจ้าหน้าที่แล้วก็บอกผู้ชุมนุมที่ไม่สามารถเข้าไปภายในมหาวิทยาลัยได้ก็บอกว่าเดี๋ยวไปรวมตัวกันที่กองสลากเก่าสวนสันติพรเดี๋ยวจะมีแกนนำไปรับนะคะ
พอ๙โมงค่ะผู้ชุมนุมเขาก็เริ่มเลยเริ่มตั้งแถวเคลื่อนขบวนไปก็ตั้งแถวหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะมีผ้าสีขาวมาเป็นแนวกั้นตอนเคลื่อนเนี่ยค่ะเขาก็ถือผ้ากันเอาไว้ไม่อยากจะให้แตกแถวนะคะแต่ก็ต้องหยุดชะงักลงค่ะเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ตรึงกำลังปิดถนนล้อมเอาไว้แล้วก็ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงว่าค
ผู้ชุมนุมอยู่ในที่ตั้งเท่านั้นครับ๙โมง๕๐ค่ะในรังสิมันโรมแกนนำก็ไปเจรจาไปคุยกับผู้กำกับนี่เดินไปคุยกับผู้กำกับสนชนะสงครามนะคะบอกว่าให้เจ้าหน้าที่ถอยหลังจากแนวรั้ว๕๙ได้ไหมเพื่อลดความตึงเครียดระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่แต่เจ้าหน้าที่แจ้งกลับไปว่าการชุมนุมในครั้งนี้ถือว่าผิดกฎหมายค่ะก็คือไม่ถอยใช่ค่ะนะฮะหลังจากนั้นก็มีความ
นี่ฮะขณะที่จานิวแกนนำผู้ชุมนุมก็เริ่มมีอาการหน้ามืดเล็กน้อยทางผู้ชุมนุมตอนนั้นก็เรียกร้องขอให้ตำรวจเปิดทางเพราะว่าจะเอาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลแต่ตำรวจก็ไม่เปิดทางคุณเกี่ยวมาสอนก็ยังตึงกำลังอยู่ค่ะผู้ชุมนุมก็เริ่มไม่พอใจแล้วแต่สุดท้ายเหตุการณ์ก็คลี่คลายเมื่อตำรวจให้รถพย
ใช้ถนนรัชดำเนินนอกตรงหน้ายูเอ็นนะครับแล้วก็ผ่านสะพานมะควานรังสรรค์
ตรงจุดนั้นเนี่ยไปเจอเจ้าหน้าที่ที่ตรึงกำลังอยู่
จุดนี้เองได้เกิดการปะทะกันขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่มตัวแกนนำ
ทำให้ผู้ชุมนุมกรูกันเข้าไปขัดขวาง
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะสามารถควบคุมตัวแกนนำได้แล้วจะนำไปสถานีตำรวจ
แต่เจ้าหน้าที่ก็ปล่อยให้แกนนำได้อ่านแถลงการข้อเรียกร้อง
ไปยังคอสชที่ต้องการให้มีการจัดการเลือกตั้งภายในปีนี้ก่อน
หลังจากนั้นพออ่านแถลงการเสร็จก็ขอให้ผู้ชุมนุมแยกย้าย แล้วก็เปิดการจราจร

ประมาณบ่ายสามโมงนะคะ กลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่หน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แกนนำก็ประกาศระดมมวลชนตั้งกำแพงมนุษย์เขาก็คล้องแขนต่อกัน แล้วก็เดินหน้าแบบทีละก้าวทีละก้าวอย่าง
เนี่ยค่ะสลับกับการใช้แรงดันของรถขยายเสียงก็ขยับเข้าหาวงล้อมของตำรวจ ใช้แรงดันรั้วเหล็กที่เจ้าหน้าที่กั้นเอาไว้ก็หวังจะฝ่าวงล้อมออกไปให้ได้ก็เลยมีการปะทะกันตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะพยายามจะดันออกไปแกน นำเขาก็เลยไปเจรจากับเจ้าหน้าที่แล้วก็มาแจ้งกับสื่อนะคะบอกว่าเสครับ นอกับตำรวจแบบนี้ดีกว่า

แต่ให้ปล่อยมวลชนออกไป ครับ ถ้าสมมติคุยกันใช่ไหมให้ผมไป สมทบอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหม คือคือถึงที่สุดผมพยายามหาจุดกึ่งกลางของครึ่งทาง แต่พี่ไม่ให้อะไรผมเลย พี่บอกว่าผมต้องอยู่ตรงนี้อย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ ใช่ไหมฮะ มัน ไม่ได้ ครับอ่าครับ ครับ ครับ ครับ ครับ หรือ จะให้เขาลุกเหรอแล้วให้เขาเริ่มดำเนินการขั้นตอนในจับกลุ่มมันก็ไม่ใช่มันก็บาดเจ็บนะอ่าครับ ไม่ใช่ คือคือ คือมันไม่ใช่เรื่องจับกุมหรือไม่จับกุมครับพี่ พี่เนี่ยดำเนินคดีอยู่แล้วถูกไหมฮะพี่มีสิทธิ์ดำเนินคดีอยู่แล้วแต่
สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือว่าก็ให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
ได้แสดงออกแค่นั้นเอง ตอนนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยได้แสดงออกเต็มที่สื่อทุกสื่อเนี่ยออกหมดแล้วนะครับ ออกหมดแล้วทุกคนรู้หมดว่าเราเนี่ยมาเรียกร้องในเรื่องใด

ก็ให้สักครึ่งหนึ่งแล้วกันที่ประชาชน ไปเขา
ไปกันก่อนได้ไหม เออ เนี่ยเอาเอาแกนนำเป็นตัวประกันเลย ก็ไม่ได้ ฮะ ไม่ได้ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย แกนนำมอบตัวเลย แกนนำมอบตัวณเวลานี้เลย แกนนำอยู่ตรงนี้พี่กักแกนนำ เอารถไว้นี่ ยกได้ ถ้าแกน
นำมอบตัวประชาชนไปได้ อ่า นี่ไง อันนี้ก็ยังไม่ให้คำตอบ พี่พี่เอาขอคำตอบเลย

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะถึงขั้นตอนสุดท้ายที่เขา ในเรื่องรอรับคำสั่งนะก็อาจจะสั่งให้ ตัว นะครับ คือก็ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นในลักษณะนี้เนี่ย จับกุม ครับ

อยู่ในนี้อยู่ในนี้นะ

ผมยอมมอบตัวถ้าเกิดว่าประชาชนพ่อแม่พี่น้องนะครับ

เราก็ให้ท่านเห็นบรรยากาศตอนที่เขาเจรจากันนะ

ห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ
พอเสร็จสิ้นการแจ้งกับมวลชนนะฮะ

มวลชนทุกคนเนี่ยกลับบ้าน หรือถ้าจะตามไปก็ไปเจอกันนู่นเลย

สรุปแล้วตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้ายันบ่ายนะครับ
ก็คือ สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีเนี่ย
กลุ่มผู้ชุมนุมอยากเลือกตั้ง
ก็ไม่สามารถไปถึงธรรมเนียบรัฐบาลเพื่อยื่นข้อเรียกร้องได้
เดิมจะไปตรงประตูห้าฝั่งตรงข้ามกระทรวงศึกษาธิการนะฮะ
ก็ไปได้มากสุดก็คือที่หน้ายูเอ็นเชิงสะพานมะควานรังสรรค์
แต่เป็นชุดที่เขาไปเจอตรงกองสลากเก่านะ
ธรรมศาสตร์เนี่ยเคลื่อนมาไม่ได้นะครับ
ข้อเรียกร้องที่ยื่นไปก็คือต้องมีการเลือกตั้งภายในปีนี้

รัฐบาลขอสชต้องลาออกแล้วก็เหลือสภาพแค่รักษาการ

ใช่ค่ะ ทีนี้ก็เลยมีการวิเคราะห์กันนะคะว่า
ภายในปีนี้กับปีหน้าที่รัฐบาลบอกไว้ว่าต้นปีกุมภาพันธ์ปีหกสอง

มันจะมีความต่างกันยังไงว่าเลือกตอนปลายปีนี้กับต้นปีหน้า

ถ้าไปเลือกกุมภาพันธ์หกสองถ้าตามรถแมพนะ
มันมีขั้นตอนเปิดสภาเลือกนายก
กว่าจะมีรัฐบาลที่แท้จริงแล้วคอสชถึงจะสิ้นสภาพไปเนี่ย
ปลาเข้าไปนู่นประมาณพฤษภาคมปีหก๒
ก็เท่ากับว่าจากสี่ปีวันนี้เป็นห้าปี
แต่กลุ่มผู้ชุมนุมก็บอกว่าอย่างน้อยได้เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เลือกตั้งภายในปีนี้ก็ตาม

แกนนำของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งก็ถูกดำเนินคดีนะคะ

นักข่าวของเราอยู่ที่สนชนะสงครามนะคะ

ทั้งที่สนพญาไทยสนชนะสงคราม
วลชนก็ไปปักหลักรอที่นั่นอยู่เหมือนกันติดตามจากคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
เกือบห้าชั่วโมงแล้วนะครับหลังจากเจ้าหน้าที่ได้นำตัวแกนนำกลุ่มคนอยากเลือกตั้งเนี่ยมาที่สนชนะสงคราม
แต่ก็ยังไม่ได้มีการสอบปากคำหรือว่าบันทึกการจับกลุ่ม
นอกจากการตรวจสภาพร่างกายโดยนายแพทย์เท่านั้นนะครับ
ซึ่งบรรยากาศล่าสุดตอนนี้นะครับก็มีประชาชนเนี่ยนะครับ
ซึ่งเป็นกลุ่มมวลชนที่เคลื่อนไหวตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ตอนนี้เดินทางมาที่สนชนะสงครามเยอะขึ้นนะครับ

ตอนนี้ก็เข้าไปในห้องสืบสวนที่มีแก่นนำเนี่ย

นี่เป็นบรรยากาศสดๆล่าสุดตอนนี้เลยนะครับ
ที่ประชาชนยังคงปักหลักอยู่บริเวณนี้นะครับ
ซึ่งบรรยากาศที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะผ่อนคลายนะครับ
ประชาชนสามารถเข้ามาภายในสนชนะสงครามได้
โดยก่อนหน้านี้นะครับเจ้าหน้าที่ได้นำตัวนายรังสิมันโรม
แก่นำกลุ่มคนอยากเลือกตั้งพร้อมกับนายศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์

มาที่สนชนะสงครามเมื่อประมาณ สิบหกนาฬิกาครับ
หลังลงจากรถเนี่ยมีแกนนำบางคนบ่นเสียงดัง
บอกว่าเจ้าหน้าที่พาขับรถวนไปมาถึงสอนอพญาไทย
ทำไมถึงไม่มาที่สนชนะสงครามตั้งแต่แรก
ทำให้เวียนหัวเพราะว่านั่งรถนานนะครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวทั้งหมดเข้าไปยังห้องสืบสวนทันที
โดยนายรังสิมันยังมีสีหน้ายิ้มแย้มนะครับ
กไม้บกมือทักทายตามปกติ
จากนั้นก็มีญาตินะครับเดินทางมาที่สนชนะสงคราม
ก็คาดว่าน่าจะมาเตรียมยื่นขอประกันตัวกลุ่มแกนนำคนอยากเลือกตั้งนะครับ
เบื้องต้นก็มีทนายความเดินทางมารอพูดคุยกับพนักงานสอบสวนแล้วด้วย
จากนั้นในช่วงเย็นพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ

พื่อให้แนวทางการสอบสวน พร้อมกับระบุว่าการประกันตัวนั้นเนี่ยน่าจะ
พิจารณาอีกทีหนึ่งแต่ว่าแนวโน้มไม่น่าจะให้ประกันตัวนะครับ
แต่ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพนักงานสอบสวนแล้วก็รอคสช.
มาแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมด้วยและหลังสอบปากคำแล้ว
เสร็จก็จะส่งฟ้องศาลทันทีคาดว่าจะสามารถฝากขังในวันพรุ่งนี้ที่ศาลอาญานะครับ
มีเพียงคนเป็นลมแล้วก็ยังมีการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยมาร้องทุกข์
ว่าได้รับความเสียหายจากการชุมนุมครั้งนี้ด้วย
จากการลักลอบใช้ไฟโดยไม่ได้รับอนุญาตในพื้นที่ชุมนุมภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับมันมันก็เหมือนกับอย่างเงี้ยฮะไปยิงเขาตายเสร็จแล้วก็โดนล้อมอยู่อะแล้วบอกผมขอมอบตัวมันได้ไหมเล่า นะฮะ แล้วก็หาที่เขาตั้งก็คือมาตราหนึ่งร้อยสิบหก นะฮะยุยงปลุกปั่น นะฮะมาตราสองร้อยสิบห้า
คำสั่งคสชที่สามทับห้าแปด นะซึ่งไม่เคยมีการร้องทุกข์กล่าวโทษมาก่อน ท่านขอประกันตัวไหมคะ อันนี้คงคงต้องพิจารณานะฮะ
อีกทีฮะแต่แนวโน้มก็คงไม่พิจารณาให้ประกันนะฮะนะฮะ แนวโน้มนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ทางนครบาลนะฮะ ส่วนบรรยากาศที่สน.พญาไทนะครับ

สิบคนเดินทางมาสอบสวนซึ่งที่นั่นก็มี
พลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลมาสอบสวนด้วยตัวเองด้วย
เช่นเดียวกันนะครับบรรยากาศที่บริเวณหน้าสนพญาไท
ในช่วงเย็นนะครับมีกลุ่มผู้ชุมนุมจำนวนหนึ่งนะครับ
เดินทางมาปักหลักเฝ้ารอเพื่อเรียกร้องให้ปล่อยตัวกลุ่มแกนนำ
โดยได้มีการประกาศจุดยืนแล้วก็นำป้ายมาถือไว้ท่ามกลางฝนตกในช่วงเย็นด้วยนะครับ
แล้วก็มีการรักษาความปลอดภัยของตำรวจควบคุมฝูงชนที่ตรึงกำลังไว้
หน้าประตูสอนอพญาไทยไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปด้านใน
ขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองที่เดินทางไปสอบปากคำด้วยตัวเอง
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับก็ให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะมาที่สนชนะสงครามนะครับ
บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยได้เร่งให้พนักงานสอบสวนทำบันทึกการจับกลุ่มให้แล้วเสร็จ
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหากับกลุ่มแกนนำในสามข้อหาเลยนะครับ
ก็มีข้อหาที่น่าสนใจหลายๆข้อหาเลยทีเดียวโดยคาดว่าพนักงานสอบสวนจะสอบปากคำแกนนำตลอดทั้งคืน
แล้วก็ไม่มีรายงานว่าพนักงานสอบสวนจะให้ประกันตัวแกนนำหรือไม่
พร้อมระบุได้ว่าสถานการณ์ภาพรวมของการชุมนุมวันนี้เป็นไปอย่างเรียบร้อย
นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะครับที่เกิดขึ้นทั้งที่สน.พญาไทแล้วก็ที่นี่ก็คือสน.ชนะสงครามนะครับยังคงมีประชาชนปักหลักรออยู่ที่นี่นะครับอย่างที่บอกไปว่าจุดนี้ค่อนข้างที่จะผ่อนคลายนิดนึงนะครับประชาชนสามารถเข้ามานั่งพักผ่อนอยู่ด้านในโดยที่กลุ่มแกนนำที่โดนควบคุมตัวอยู่ตรงนี้นะครับสามคนอยู่ด้านในห้องสืบสวนตรงนี้นะครับ ประชาชนที่เข้ามาเยี่ยมนะครับสามารถเข้าไปพบแล้วก็ไปพูดคุยบาง

แจ้งข้อหาสามข้อหามีรายละเอียดยังไงบ้างนะ คะ ครับ ก็วันที่คสช.รัฐประหารเข้ามาดูแลบ้านเมืองนะครับย้อนไปเมื่อสี่ปีที่แล้วก็ได้แจ้งวัตถุประสงค์อยู่ สามสี่ เรื่องนะว่าจะเข้ามาแก้ปัญหาความขัดแย้งสร้างความปรองดองสมานฉันท์มาปราบปรามการ ทุจริตคอร์รัปชันมาปฏิรูปประเทศผ่านมาสี่ปีแล้วผมเชื่อว่าท่านก็มีคำตอบในใจอยู่ว่าประเมินผล ค่ะ
คอสชให้ผ่านไม่ผ่านอย่างไรนะครับ

ประชาชนต้องการเห็นความสงบสุขในบ้านเมือง ความปกติสุขในการใช้ชีวิตตามปกติของประชาชนจะได้เดินหน้าไปได้
ก็สามารถใช้อำนาจ ในการจำกัดสิทธิเสรีภาพ ในการเคลื่อนไหวทางการเมือง ก็ทำให้สภาพทั่วๆไปดู สงบไม่มีการเคลื่อนไหว
การที่รัฐบาลรู้สึกว่าเออสมัยตัวเองเป็น นายกรัฐมนตรีสี่ปีนี้มันสงบดีแต่มันเป็นความสงบที่มีมีคลื่นใต้น้ำ
ใช่ไหมมันไม่ใช่เป็นความสงบที่ยั่งยืนความสงบที่ยั่งยืนจริงๆก็คือ ต้องแก้ไขปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำ
ก็มีไงรักษาความสงบนะแต่มันสงบเกินไป

คือความสงบนี่มันมันมันมันหมายถึงการมันน่าจะหมายถึงความวุ่นวายในบ้านเมืองที่มีการใช้ความรุนแรงเป็นอันตรายต่อผู้คน
หรือว่าเป็นปัญหาอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตประจำวัน นะแต่ตอนนี้เนี่ย มันดูท่าว่า ความวุ่นวายนี่
เขานับตั้งแต่คิดเนี่ย คือถ้าคิดไม่ตรงกันกับที่ทาง คสชคิดแล้วก็นี่ คสช

คอสชก็ได้แสดง เจตนา โดยการกระทำให้เห็นว่า
คสช ก็มีความตั้งใจที่จะปฏิรูปประเทศ

รูปประเทศของคสชนั้น หลายเรื่อง หรือบางเรื่อง ตรงกับเจตนารมณ์ของประชาชน
ในการปฏิรูปประเทศในด้านอื่นอีกหลายด้าน มีปัญหา มีอุปสรรค
เพราะการปฏิรูปการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตาม จะต้องมีผลกระทบ ต่อคนในประเทศ
กระทบต่อข้าราชการ กระทบต่อคนที่มีส่วนได้ส่วนเสีย
จึงย่อมจะต้องมีแรงต้านทำให้การปฏิรูปไม่บรรลุเป้าหมาย
แล้วเป็นโอกาสเดียวนะฮะที่ประเทศชาติ ได้ให้โอกาสในเรื่องการที่จะมีผู้นำ
ที่สามารถเปลี่ยนแปลงประเทศคือการปฏิรูปประเทศได้ อันนี้เสียดาย
ที่นายกรัฐมนตรีทำแต่ไม่จริงจัง
แล้วก็จัดคนเข้าไปในการปฏิรูปประเทศเนี่ย ไม่ถูก
ไม่ถูกงานไม่ถูกความสามารถ
เพราะฉะนั้นการปฏิรูปประเทศซึ่งควรจะต้องแก้ไข
เพราะปัญหามันเรื้อรังมาตั้งแต่ สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่ง
มันก็เลยไปต่ออีกไม่ได้
แม้กระทั่งคนซึ่งอยู่ในฝ่ายธรรม
หรือคนที่อยู่ในฝ่ายปฏิ อย่างขอโทษอย่างดรบวรศักดิ์อะไรเงี้ย

ท่านบอกว่าท่านท่านรู้สึกว่าการปฏิรูปมันไม่คืบหน้าเลย ค่ะ
รู้สึกว่าการปฏิรูปตามแผนที่วางไว้เนี่ย
มันเป็นการปฏิรูปโดยคนซึ่งมีส่วนร่วมเนี่ย
มันดูท่าจะไม่ไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์นะฮะ
เพราะว่าเขาก็พยายามจะรักษาผลประโยชน์เขาไว้
อาจจะปฏิรูปก็ต่อเมื่อไอ้สิ่งที่ปฏิรูปนั้นน่ะ

เรื่องของการป้องกันปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน

คอสชก็ได้แสดงออกอย่างชัดเจน

เราดูโพลที่ตรงข้ามอะไรต่าง

ประชาชนรู้สึกว่าชีวิตความเป็นอยู่ ค่าครองชีพสูงขึ้น
วันที่คุณมานั่งสัมภาษณ์อยู่ผมนี่คนกำลังคิดเรื่องค่าแก๊สเรื่องค่า น้ำมัน น้ำมัน
ซึ่งอันนี้มันอาจจะเป็นปรากฏการณ์ของตลาด ตลาดโลกแต่ว่ามันกระทบคนไหม เท่านั้นน่ะ ตลาดโลกค่ะ

ใช่ค่ะทีนี้ให้ข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มเติมค่ะ
สำหรับการชุมนุมของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งในวันนี้นะคะ
แกนนำที่ถูกดำเนินคดีมีข้อหาอะไรบ้าง
สิบสี่ แกนนำนะคะที่ ถูกดำเนินคดี สาม ข้อหาด้วยกันก็จะเป็นต่างกรรมต่างวาระนะคะครับ
ห้ามชุมนุมกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปนะคะสองก็คือฐานยุยงปลุกปั่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบหกและสามก็คือฐานมั่วสุมกัน
ตั้งแต่สิบคนขึ้นไปใช้กำลังประทุษร้ายหรือกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง
ให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง
อันนี้ก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองหนึ่งห้าค่ะ
อกจากนี้นะคะก็ยังมีการทำลายทรัพย์สินของทางราชการ
กรณีที่กลุ่มผู้ชุมนุมไปตัดกุญแจประตูสาม
ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะ
มีข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนค่ะ
เพราะกลุ่มผู้ชุมนุมขโมยน้ำไฟหลวงที่มีการต่อตรงกับหม้อแปลงไฟ
ของการไฟฟ้านครหลวงโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตำรวจเขาทำหนังสือถึงอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
และผู้อำนวยการเขตการไฟฟ้านครหลวงให้มาแจ้งความร้องทุกข์อยู่นะคะ
รายชื่อนะคะแกนนำที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ก็คือสองพื้นที่สนชนะสงครามกับสนพญาไทยค่ะ

วันนี้นอกจากสื่อมวลชนของไทยแล้วสื่อต่างชาติก็มาเกาะติดกันเยอะนะฮะ
เพราะน่าจะเป็นการชุมนุมทางการเมืองเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมือง
มีการเคลื่อนขบวนมีการเจรจาปะทะกับเจ้าหน้าที่

สื่อต่างประเทศเขาก็วิเคราะห์การเมืองไทยเอาไว้ในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
กลุ่มผู้ประท้วงสนับสนุนประชาธิปไตยหรือว่ากลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
ซึ่งประกอบไปด้วยนักเคลื่อนไหวและนักศึกษารวมหลายร้อยคน
ได้ออกไปค้างแรมข้ามคืนในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
จนถึงวันนี้ซึ่งเป็นวันครบรอบสี่ปีที่คอสชก่อรัฐประหารเข้ามายึดอำนาจ
จากรัฐบาลชุดก่อนซึ่งนำโดยนางสาวยิ่งรักชินวัตร
โดยกลุ่มผู้ประท้วงได้เดินขบวนจากหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

แต่เนื่องจากมีเจ้าหน้าที่ตรึงกำลังกีดขวางผู้ชุมนุมไม่ให้เคลื่อนขบวน
จึงทำให้เกิดการปะทะกันเล็กน้อย
แต่ไม่มีผู้บาดเจ็บจากเหตุชุลมุนที่เกิดขึ้น
เว็บไซต์ของต่างประเทศที่ชื่อว่าแรปเปลอนี้นะครับ
ยังบอกว่าถึงแม้ว่าจะมีคำสั่งคอสชห้ามการชุมนุมเกินห้าคนขึ้นไป
มีการใช้กฎหมายเอาผิดต่อผู้ออกมาวิภาควิจารณ์รัฐบาล
แต่นี่ก็ไม่ได้ทำให้กลุ่มผู้ประท้วงล้มเลิกการออกไปแสดงจุดยืน
และแสดงพลังคัดค้านรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
พร้อมกับเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งเดินหน้าจัดการเลือกตั้งที่ถูกเลื่อนมาหลายครั้ง
ซึ่งล่าสุดตามโรดแมพก็คือเลื่อนออกไปเป็นเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
ผู้ประท้วงยังได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวต่างชาติว่าจริงแล้ว
พวกเขาไม่ได้อยากออกมาประท้วง
แต่เนื่องจากไม่มีทางเลือกในการทำให้รัฐบาลรับฟังเสียงของประชาชน
อีกทั้งยังเปิดเผยถึงเบื้องหลังการรวมตัวประท้วงในครั้งนี้ว่า
พวกเขาได้แรงบันดาลใจมาจากการชนะการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์
ของนายมหาธีโมฮมัติ ของมาเลเซียซึ่งเป็นการชนะของพรรคฝ่ายค้าน
ก็เป็นแก่นำกลุ่มคนอยากเลือกตั้งที่เคลื่อนไหวในวันนี้นะคะ
จานิวบอกว่าจริงแล้วกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะขยายเวลาการชุมนุม
ไม่ได้ต้องการที่จะทำให้เกิดความรุนแรงอะไรนะคะ
เพียงแค่มาทวงถามสัญญา
ข้อเรียกร้อง สาม ข้อที่เคยเรียกร้องไปก่อนหน้านี้นะคะ
อยากจะให้มีการเลือกตั้งภายในปีนี้ก็คือพฤศจิกายนปีนี้
ยุบคอสชให้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นเพียงรัฐบาลรักษาการ
และสามก็คือเรียกร้องให้กองทัพหยุดสนับสนุนคอสช.
ถือเป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ต้องเผชิญ
และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายทางการเมืองอีกครั้ง
อกจากนี้ยังได้ทิ้งท้ายบทความด้วยความเห็นของดรธิตินันพงศุธิรักษ์
ซึ่งเป็นอาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ที่บอกว่าสถานการณ์การเมืองไทยต้องเข้าสู่ภาวะย่ำแย่จนแทบถึงที่สุดก่อน
จึงจะสามารถฟื้นคืนแล้วก็เดินหน้าเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้
อันนี้ต่างชาติเขาก็มาติดตามแล้วก็วิเคราะห์ออกมา